ต่อกันที่เรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
คุณผู้ชมทางม้าลายแน่นอนเอาไว้ให้คนข้าม
แล้วรถที่เวลาขับมาเห็นคนข้ามต้องจอด
แต่ภาพต่อไปนี้ผู้หญิงสูงอายุกำลังข้ามทางมาลายในกรุงเทพ
แต่มอเตอร์ไซค์มาไม่จอดชนเลย

โอ๊ย โอ๊ย โรม
แล้วคุณป้าหรือคุณยายกำลังจะพ้นอยู่แล้ว
แล้วสิ่ง ที่เราเห็น คือมอเตอร์ไซค์ไม่ลงมาดูเลยครับนิดเดียวเองอะ
แล้วก็นั่งคล่อมอย่างนั้นเหมือนต่อว่าเหมือนคุยอะไรบางอย่าง
แทนที่จะลงมาพยุงคุณป้าคุณยายคนนี้ก็ไม่ลงมาครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาเข้าไปช่วย
พยุงขึ้นมาเอาเข้าไปที่บริเวณด้านในฟุตบาท
คนขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่ลงมายังไม่จอดอยู่ดี

เนี่ยฮะเป็นภาพที่เห็นแล้วแบบอื้อหือ

ม้าลายจอดให้เขาข้ามหน่อย

คุณไม่ได้สอบใบขับขี่มาแน่นอนเลยถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้
เนี่ยจากภาพเราเห็นสักพักใหญ่นะ
เตอร์ไซค์เหมือนกำลังต่อว่าอะไรบางอย่างกับคุณยายที่เดินข้าม
แล้วก็ไม่ยอมก็ยังคล่อมอยู่อย่างนั้น
นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในกรุงเทพนี่แหละคุณผู้ชม

ผู้หญิงคนนี้กำลังจะข้ามแล้วก็จะพ้นอยู่แล้ว

ดีนะเขาไม่กลิ้งไปโดนรถคันข้าง
รถเก่งจะทับอยู่แล้วเห็นไหมนะฮะ
นะฮะสุดท้ายก็ไม่ลงมาดูแล้ว

ขับออกไปเลยนะหลังจากภาพที่เห็นคือเขาขับออกไปเลยนะ
อันนี้เห็นมุมข้างล่างเขียนไว้ว่าเฮียขับรถ

จริงนะฮะคลิปนี้ถูกโพสต์ด้วย

ก็บอกว่าไปเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ไม่คิดว่าจะรับผิดชอบเลยเหรอ

ชาวเน็ตก็เลยแชร์คลิปนี้พร้อมกับแสดงความคิดเห็นมากมาย
พฤติกรรมคนขับรถมอเตอร์ไซค์คนนี้ว่า

คุณต้องจอดแล้วก็ลงมาช่วยคุณป้าเขา

ผิดไม่ผิดก็ว่ากันไปอีกทีนึงแต่ว่าต้องช่วยกันก่อน

หน้าตาเฉยนะฮะอืม

ว่าคุณจะเจอทางม้าลายที่ไหน

ไม่มีสิทธิ์ไปว่าคุณยายด้วยนะเพราะเขาเดินข้ามบนทางม้าลาย